ศรีสะเกดนี่นะคะโดยเฉพาะที่อำเภอน้ำเกลี้ยง
บอกเป็นห่วงมากเลยและมีความกังวลใจ
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งน่าจะอายุประมาณสามสิบกว่าปีนี่แหละ
อาศัยอยู่ที่สำนักสงฆ์นะคะและอาศัยอยู่แบบนี้หนึ่งปีแล้ว
หลายคนเป็นห่วงนะคะโดยเฉพาะความปลอดภัยของตัวผู้หญิงคนนี้เอง

ไม่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือความไม่เหมาะสม

เป็นผู้หญิงเป็นศรีกาแต่ทำไมมาอยู่ในวัดตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นอนอยู่ในวัดแบบนี้มันไม่เหมาะนะฮะ
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าคุณประหลัดคุณประหลัดมาช่วยจัดการให้หน่อยเนี่ยนะคะ
จุดนี้คือสำนักสงฆ์บ้านโนนม่วง
หลังจากทราบเรื่องว่ามีหญิงสาวอายุสามสิบสามปีค่ะมาอาศัยอยู่ที่สำนักสงฆ์เป็นปี
แล้วก็คือตั้งแต่ช่วงมีกระถิ่นนะคะกันยายนปีที่แล้ว
แต่เมื่อไปถึงสำนักสงฆ์ไม่เจอประธานสำนักสงฆ์
เพราะได้รับข้อมูลว่ามีกิจนิมนต์นะคะ
แล้วยังไม่พบหญิงสาวคนที่มีการพูดถึงด้วย
นางบุดีบานแย้มผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโนนม่วงค่ะ
บอกว่าตั้งแต่หญิงสาวคนนี้มาอยู่ในสำนักสงฆ์
เคยไปพูดคุยแล้วเคยไปคุยกับเขาตั้งสองครั้งนะคะ
บอกว่าให้กลับบ้านเวลามีบุญค่อยกลับมาพักอยู่ในวัด
ไม่ควรพักอยู่ลักษณะคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบนี้ค่ะ มันไม่เหมาะสม
แต่เขาก็หายไปนะคะหายไปประมาณหนึ่งสัปดาห์

คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าผู้หญิงคนนี้ตอนมานะ
มาตรเขาก็ดีนะครับเขาก็บอกว่าเขาจะมาเก็บสะสมบุญบารมี
จะมาทำบุญอยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับ
แต่ไม่ได้บอกว่าจะมาอยู่ตลอดนะครับ
ทีนี้พอผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเห็นเข้าเห็นทุกวันเห็นบ่อย
อยู่แต่ในวัดแบบนี้ก็มาถามว่าอ้าวแล้วทำไมมาหลับมานอนที่นี่
บ้านอยู่ที่ไหนอะไรยังไงก็ไปซักไปถามบอกไม่เหมาะสม
กลับบ้านเถอะผู้หญิงคนนั้นก็กลับไปสักพักหนึ่งกลับมาอีกแหละเออ
จากนี้ได้ข้อมูลด้วยนะคะว่าเป็นคนโสดไม่มีครอบครัว
ยิ่งอยากให้กลับบ้านใหญ่เลยนะคะ
ส่วนโยมที่พักอาศัยอยู่ในสำนักสงฆ์เนี่ยก็มีช่างหล่อพระ
ซึ่งเขาก็อยู่กันเป็นครอบครัวนอกจากนี้มีแคมป์คนงานอยู่ด้วยนะคะ
หญิงสาวคนนี้อยู่ในห้องส่วนตัวเพียงคนเดียว
มันก็โยงไปในเรื่องของความปลอดภัยของตัวเขาเองด้วยนะคะ
แล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็เปิดเผยว่าลองเข้าไปดูสิ
เตียงนอนของหญิงสาวคนนี้อยู่สูงกว่าเตียงของเนร
สูงกว่าเตียงของพระอยู่สูงกว่าเตียงของชีอีก
เออทำไมมานอนแบบนี้ได้ยังไง
สอบถามไปยังประธานสำนักสงฆ์ท่านก็บอกว่าไม่เหมาะสมอยู่แล้ว
คือท่านเห็นด้วยกับชาวบ้านนะคะไม่เหมาะสม
แต่ตัวท่านเองเนี่ยไม่กล้าไม่กล้าไปพูดเองนะคะ
เพราะเห็นว่าหญิงสาวรายนี้มาช่วยหล่อพระมาช่วยงานในวัดนะคะ
มาช่วยทาสีอาคารมาช่วยทาสีกำแพงภายในสำนักสงฆ์
อยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องของชาวบ้านก็วานให้ชาวบ้านนั่นแหละไปพูดคุยให้หน่อยนะคะ
ก็เลยไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงมาอยู่ในสำนักสงฆ์และไม่ยอมกลับบ้านอีก
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่มามาถึงที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ไม่พบหญิงสาวนะคะ
ซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านบอกจะแจ้งไปที่อำเภอเพื่อนัดหมายเข้าพูดคุยสอบ
ถามข้อที่จริงอีกครั้งว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไรค่ะ
ต้นเรื่องของเรื่องนี้มันเกิดจากโลกโซเชียลคุณ
บอกว่าตามมาดูซิพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้อยู่แต่ในสำนักสงฆ์แห่งนี้ไม่ออกไปไหนเลย
อยู่กับพระกับเนรนะฮะมันไม่เหมาะสมอะไรอย่างนี้ครับ
ทีนี้ก็เลยต้องมีหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบนะครับ